บรรดาแม่ค้าและเจ้าหน้าที่ดูแลภายในตลาดกลางสินค้าเกษตร
ในจังหวัดขอนแก่นเขาออกมาแจ้งความ
แล้วก็ร้องขอจากตำรวจนะคะบอกว่า
มีโจรเข้ามาขโมยของในตลาดในสองครั้งแล้ว
แม้ว่าครั้งล่าสุดโจรจะได้เงินไปแค่เจ็ดบาท
แต่เขาบอกถ้าไม่แจ้งตำรวจเดี๋ยวจะกลับมาอีก
กลัวมากเลยเพราะว่าไม่ได้โดนแค่ที่ร้านค้าอย่างเดียวนะ
สำนักงานของตลาดก็โดนไปด้วยพื้นที่ใกล้เคียงที่โดนไปหมดเลยนะคะ
ตลาดแห่งนี้อยู่ริมถนนมิตรภาพสายขอนแก่นอุดรธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสี่ของขอนแก่นก็รีบเข้ามา
ตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายเลย
หลังจากที่ได้รับแจ้งเข้ามาที่บริเวณสำนักงานของตลาดก่อนนะคะ
ซึ่งก็พบว่าข้าวของกระจัดกระจาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
นายชัยธรรมแสงผู้ดูแลสำนักงานเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์ครั้งนี้
เป็นครั้งที่สองแล้วนะครั้งแรกในเมื่อสี่เดือนก่อน
คนร้ายก่อเหตุในบริเวณเดียวกันนี้ได้ทรัพย์สินไป สี่พัน บาท

แต่ครั้งนี้ไม่มีทรัพย์สินใดศูนย์หาย
มีเพียงเอกสารโฉนดที่ดินที่ถูกลื้อค้นกระจัดกระจาย
ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะย่ามใจก็เลยกลับมาขโมยอีกครั้งหนึ่ง
นางหอมไกลหงทองนะคะเป็นแม่ค้าพันไม้
ร้านอยู่ติดกับสำนักงาน
พูดเหมือนกันเลยร้านถูกลื้อค้นเหมือนกัน

ครั้งแรกเกิดขึ้นสี่เดือนที่ผ่านมา
ตอนนั้นคนร้ายได้เงินไปเป็นเงินเหรียญ
คุณป้าบอกเก็บไว้เป็นเงินทอนประมาณสองร้อยบาท
แต่ครั้งนี้ไม่เอาเงินเหรียญเพื่อทอนเก็บไว้ที่โต๊ะอยู่ในร้านแล้ว
แต่มีเงินเศษเงินวางไว้ที่โต๊ะเจ็ดบาท

ก็เลยอยากจะฝากให้ตำรวจตามหาตัวคนร้าย
เพราะกลัวจะกลับมาเป็นรอบที่สามค่ะ